คุณผู้ชมฮะการชุมนุมของกลุ่มราศดรเมื่อวานนี้
ที่หน้าไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธิน

เพราะว่ามีการสลับสับเปลี่ยนขึ้นปราศัยบนเวที

แต่ปรากฏว่าหลังจากที่แก่นำได้มีการประกาศยุติการชุมนุม
ก็ประมาณสี่ทุ่มมันมีเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้น
นั่นก็คือมีเสียงดังคล้ายปืนเสียงดังคล้ายระเบิด

ของผู้ชุมนุมแล้วก็ผู้ชุมนุมบางส่วน
ที่ได้ยินเสียงแบบนี้หมอบหลบเลยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมมันมีคลิปมันมี ภาพจากกล้อง
ทั้งจากสื่อแล้วก็ทั้งจากคลิปของคนที่ไปชุมนุมเนี่ย
บันทึกเอาไว้หลายคลิปคุณผู้ชมไปดูบางคลิปกันนะฮะ

แล้วก็เหมือนกำลังสัมภาษณ์ผู้ชายสองคนนี้อยู่
แล้วปรากฏว่าจับภาพคนที่เดินผ่านด้านหลังกล้อง
หมวกกันน็อกสวมเสื้อคลุมสีดำเสื้อฮูตนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเดินตามมาเป็นกลุ่ม
นะครับนี่เขาบอกคนนี้อาจจะเป็นผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนนึงนะฮะ

หลังจากนั้นหลังจากที่ทั้งสามคนเดินผ่านหลังนี้ไป
มีลักษณะเหมือนการปลาอะไรสักอย่าง
แล้วมันก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นทันที
แล้วก็มีเสียงปังเป็นเสียงคล้ายปืนเกิดขึ้นทันทีนะฮะ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ
เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆแบบนี้นะครับว่า
ฝั่งที่กลุ่มราศดรเขาชุมนุมหลัก
ก็คือบริเวณถนนหน้าไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
ส่วนจุดที่มีการปาระเบิดนะฮะ
คือตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดลงไปว่าเป็นระเบิดอะไร
หรือว่าเป็นไป๊บอมนะครับ
ระเบิดปิงปองหรือว่ายิงกันตรงนั้นนะฮะ
ตรงนี้จริงแล้วจะมีมวลชนส่วนน้อยนะครับ
เขายังคงยืนจับกลุ่มกันอยู่นะครับ
หลังจากที่ทางแก่นำได้มีการประกาศ

อย่างที่เมื่อกี้เราได้เห็นคลิปเห็นภาพไปแล้ว
มีช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ
ในการไลฟ์คือนาทีที่ สิบสี่ จับภาพว่า
เขากำลังเหมือนสัมภาษณ์สองคนนั้นอยู่นะครับ
แล้วก็มีคนที่เดินผ่านหลังนะครับ

ว่ามีคนหนึ่งเหมือนปลาวัตถุอะไรบางอย่าง
จากนั้นก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น
ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมแถวนั้นนะฮะ
ก็ทั้งหมอบทั้งวิ่งหนี
แล้วก็วิ่งหนีออกไปทางถนนรัชดาพิเศษนะครับ
เดินผ่านหลังสองคนนี้ไป ค่ะ
อย่างที่ผมได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว

คนหนึ่งเป็นคนยิงนะครับ
เหตุการณ์หลังจากที่มีเสียงดังปั้งปั้งปั้ง

กลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นนะครับ
เพราะหลังจากสิ้นเสียงระเบิดเสียงยิงนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บอยู่ตรงเชิงบันไดสะพานลอย
บรรยากาศของการชุมนุมวิ่งจากฝั่งเวทีหลัก
ข้ามถนนมาเลยนะฮะมาดูเหตุการณ์
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รุดมาที่เกิดเหตุนะครับ
ทางกาดเองก็พยายามนะฮะที่จะกันมวลชนต่างเนี่ย
ออกจากจุดตรงนี้แล้วก็ให้มีการเปิดทาง
สำหรับรถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉิน
จะได้พาผู้ที่รับบาดเจ็บ ไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะตอนนั้นมีรายงานออกมาว่าน่าถูกยิงที่ท้องนะฮะ
โดยมีคุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะครับ
ซึ่งมาพร้อมกับกาดของผู้ชุมนุม
เข้ามาช่วยสั่งการแล้วก็นำขึ้นรถกู้ชีพ
นำส่งโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้โพสต์
คลิปภาพขณะเสียงปืนดังขึ้นปังปังปังสามนัด
นี่คลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูซะหน่อยฮะ
ค่ะ
ตำรวจให้มาดูแลพวกเรานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่เป็นตำรวจไปดิ ไปดิ
เออ

อันนี้ก็อยู่บนสะพานลอยทางเชื่อมรถไฟฟ้า

เขาก็คาดว่าเป็นเสียงปืนนั่นแหละฮะ
ดังนั้นก็เลยมีการวิ่งลงไปดูว่าใครโดนยิงหรือใครได้รับบาดเจ็บบ้างนะครับ
ก็ปรากฏว่าในเหตุการณ์นี้
มีคนที่เป็นกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมถูกยิงที่ท้องหนึ่งคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่เขาคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุ
ก็ถูกส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกคนนึงนะฮะ
ก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยสามคนนะครับ
หลังเกิดเหตุ ทางกลุ่มกาดได้ เข้าจับตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งราย
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
จากภาพที่มีการรุมจับกลุ่มตัวแบบนี้นะครับ
หลังเหตุการณ์ตรงนี้มันยุติลงนะฮะท่ามกลางความสับสนอลหม่าน
ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดการยิงหรือว่าเกิดการปาระเบิด
หรือใช้ระเบิดอะไรเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้ครับ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่หนึ่งนัด
และต่อมาก็ได้ยึด กระบอกปืนลูกโม่ ไม่ทราบขนาด
ซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งเชื่อว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยในกลุ่มของการก่อเหตุ
ก็เอาไปตรวจสอบที่โรงพักนะครับ
แล้วก็ทางกาดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจออุปกรณ์ชนิดหนึ่ง
มันเป็นลักษณะเหมือนท่อแป๊บสีฟ้า
ไม่รู้ภายในบรรจุอะไรบ้างตะปงตะปูหรืออะไรบ้างเศษเหล็กอะไรบ้างนะฮะ
ทางกาดเนี่ยเขาเอากลวยสีส้มเนี่ยครอบเอาไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาพิสูจน์นะครับ
ก็ทั้งอาวุธทั้งกระสุนปืนทั้งปลอกกระสุนอะไรเนี่ยนะฮะ
ตัวแทนกาดผู้ชุมนุมนะครับก็ปฏิเสธ
บอกว่าสาเหตุของการยิงกันนั้นไม่ได้มาจากการก่อเหตุของกลุ่มอาชีวะ
คู่อาริต่างสถาบันหรือว่าอยู่ในกลุ่มกวนการชุมนุมอะไรนะฮะ
เพราะก่อนการรวมตัวการชุมนุมมีการตกลงกันระหว่างกาดอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะมาจากสถาบันไหนก็ตามว่าจะไม่มีการแบ่งแยกสถาบัน
คนที่มาจากทุกสถาบันต้องรวมกันเป็นหนึ่ง
และมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมพฤติกรรมของกาดอาชีวะทั้งหมดได้นะฮะ
อีกทั้งยังยึดมั่นในอุดมการว่าจะชุมนุมด้วยความสงบ
หลีกเลี่ยงการปะทะกับกลุ่มเห็นต่างทุกกรณี
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาจากการป่วนของมือที่สาม

แล้วก็พอเหตุการณ์มันผ่านไป พอสักกลางดึก
เราก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบในโลกโซเชียลมีใครโพสต์อะไรบ้างนะครับ
ในเพจฟันเฟืองธนบุรีได้ออกมาโพสต์ชี้แจงสั้น

หลักฐานหลายอย่างที่แพร่หลายในตอนนี้
ขอตอบสั้นว่าผู้ก่อเหตุแฝงตัวเข้ามานานแล้ว
และหาจังหวะในการก่อเหตุ
แต่ไม่ใช่คนทั้งหมดของกลุ่มดังกล่าว
และขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
โดยรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บสามารถให้การได้ก่อน
และ โจทย์เข้าฟ้องร้องเพิ่มเติมนะครับ
แล้วถ้ามีแบบเหมือนโจทย์หรือผู้เสียหายรายอื่นเนี่ย
เข้าฟ้องร้องเพิ่มเติมขอให้รอตรงนี้ก่อน
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บจากทางกลุ่มฟันเฟืองปฐุมธานี
อาการนี้ก็คือกระสุนทะลุลำไส้
ได้รับการผ่าตัดตอนนี้ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจและห่วงใยพวกเราเสมอมานะครับ
แล้วก็เพจฟันเฟืองธนบุรีนี้ยังได้โพสต์ชี้แจงอีกนะครับว่า
ไม่ได้มาจากกลุ่มผู้ชุมนุมตีกันเอง
แต่มีการแฝงตัวในกาดอาชีวะแล้วหาจังหวะในการก่อเหตุ

แต่เป็นการเตรียมจากคนบางกลุ่ม
ขอให้กำลังใจน้องเราให้ปลอดภัยด้วยนะครับ

คนที่ถูกยิงที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม
ก็ทางด้านของหมอทศพรเสรีรักษ์ก็ไปติดตามดูอาการ
นะครับแล้วก็มีสสร้อยเอ็ดของพักเพื่อไทย
เขาก็ไปติดตามดูอาการเขามีการเปิดเผยออกมาว่า
อาการของคนที่ถูกยิง
คือโดนยิงตรงบริเวณท้องน้อยใกล้หัวหนาวนะฮะ
ต้องผ่าตัดเอากระสุนออกเพราะว่าใกล้ส่วนสำคัญ
กระเพาะปัสสาวะลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่
ตอนตีสามคุณหมอทศพรออกมาจากห้องผ่าตัด
แล้วก็บอกว่ากาดอาชีวะที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิงเนี่ย
มีกระสุนเข้าไปที่ช่องท้องทะลุลำไส้ประมาณแปดจุด
ต้องตัดลำไส้ออกประมาณหนึ่งฟุต
หลังได้รับการผ่าตัดขณะนี้ปลอดภัยแล้ว
แล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปพักฟื้นอย่างห้องไอซียู
เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เวลาตีสี่ที่ผ่านมา
นะครับนี่คืออาการของผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สังคมยังคงตั้งคำถามนะคะ
ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนลงมือก่อเหตุ
ปปาระเบิดแล้วก็ไปยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
ยังไม่สามารถฟันทงหรือว่าระบุได้ชัดนะคะ
ว่าคนที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปรุมจับตัวมาเป็นมือยิง
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากพันธุ์ตำรวจโทวิโรธ
ผลบุญรองผู้กำกับการสอบสวนสนพหลโยธินนะคะบอกว่า
คือเมื่อคืนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุยิงกันเนี่ยนะ
ตำรวจลงพื้นที่เลยค่ะไปพร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนจากสนพหลโยธิน

ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไปพบอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด
ตกอยู่หนึ่งกระบอกเบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าปืนกระบอกดังกล่าวไม่มีทะเบียน
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นของใครนะคะ
เนื่องจากว่ากระบวนการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
ทีนี้ได้มีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บคนที่สองคนที่ ผู้ชุมนุมเขาไปจับตัวมาได้
ตอนแรกคิดว่าคนนี้เป็นมือยิงนะคะ
ตำรวจไปสอบปากคำพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเซ็นหลุยนะคะ

เป็นคนลงมือก่อเหตุยิงใส่ผู้กลุ่มผู้ชุมนุมหรือไม่
เพราะผู้บาดเจ็บมีอาการสมองกระทบกระเทือน
วันนี้ตำรวจจะเข้าไปสอบปากคำอีกครั้ง
แต่ตอนนี้ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัย
แล้วก็ยังไม่มีการอายัดตัวใดทั้งสิ้นนะคะ
รวมถึงไม่มีการออกหมายจับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย

ส่วนผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
คนนี้ถูกยิงยังไม่สามารถที่จะให้การได้นะคะ
ส่วนประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลย
กรณีคลิปที่ปรากฏในสื่อต่าง
เมื่อสักครู่ที่เราให้ท่านได้ดูไปแล้วเนี่ยนะคะ

คนก่อเหตุกับบุคคลที่ปรากฏในคลิปเนี่ยมีความสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไร
ปรากฏว่ายังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะ

ก็วันนี้เปิดให้บริการตามปกตินะครับ